คุณผู้ชมคะมาดูอาชีพที่เกี่ยวกับการบริการ
จนทำให้มีคลิปคลิปนี้เขาแชร์กันไปในโลกโซเชียลมีเดียหลายเพจเลยนะ
คือมันเป็นพนักงานพนักงานที่เป็นแอร์กราวอะค่ะ
แล้วมีการทะเลาะมีการเถียงด่าทอผู้โดยสารชาวจีน
น้ำหนักมันเกินกำหนดแล้วก็มีด่าคำหยาบด้วยค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะสายการบินมีการออกหนังสือชี้แจงแล้วด้วย
แต่ก่อนที่จะไปฟังสายการบินชี้แจงเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ
พนักงานก็ต่อว่าผู้โดยสารนะฮะฟังออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ
เพราะมีทั้งภาษาไทย ภาษาจีนบ้างภาษาอังกฤษบ้างเล็กน้อยนะครับ ภาษาจีน
ก็กำลังต่อว่าผู้โดยสารที่เป็นชาวจีนที่สนามบินดอนเมือง
แล้วในเพจนี้ค่ะบอกว่าเหตุการณ์ที่มีการต่อว่า
สายการบินนี้เขากำหนดเอาไว้คือห้ามเกินห้ากิโลกรัม
จริงสายการบินอื่นก็สักประมาณเจ็ดกิโลกรัม
ใช่ค่ะทีนี้สายการบินนี้เขาจะกำหนดเอาไว้
คือน้อยกว่าสายการบินอื่นไงคะ
แล้วคลิปนี้เนี่ยพนักงานก็มีท่าทีฉุนเฉียวเลยค่ะ
เสียงดังโมโหด่านักท่องเที่ยวมีคำหยาบคาย
บอกไม่โอเคต้องรออยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน

ทีนี้คนมาแสดงความคิดเห็นเยอะนะ

ทำไมเป็นพนักงานต่อให้เป็นแอร์กราวมันก็เป็นอาชีพบริการ

การทำแบบนี้เหมือนกับเป็นหน้าเป็นตาประเทศไทยอะค่ะ
แล้วก็ทำให้เสียชื่อเสียงไปด้วย
แต่ว่าบางส่วนเขาก็เห็นใจนักท่องเที่ยวไง
ก็จะบอกว่าเอาจริงนะ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่เจอนักท่องเที่ยวที่หลากหลาย
บางคนดื้อไม่ยอมทำตามกฎ
แล้วหนึ่งในคนแสดงความคิดเห็นนะคะ
เขาบอกแบบนี้บอกว่าเคสนี้เท่าที่ทราบ
ผู้โดยสารกระเป๋าน้ำหนักเกิน

ก็เลยทำให้พนักงานคุมอารมณ์ไม่อยู่ด้วย
แล้วก็บอกผู้โดยสารว่าผู้โดยสาร

จะได้รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันเป็นอะไร

สายการบินก็มีการออกหนังสือชี้แจงมา

เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเจ้าหน้าที่

และพิจารณาตามกฎระเบียบของบริษัท
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ขึ้นอีกนะคะ